ดูสักก่อนครับสาวโสดคนนี้แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อดาวค่ะจริญญาเนคขำนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ตอนนี้ทำธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับการขายแอร์ค่ะ
ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไร
แต่ถ้าเป็นเด็กดาวจะเดินทั้งคืนค่ะ
วันนี้สนุกแน่นอนถ้ามาเปิดแบบนี้
ชอบชอบชอบชอบเหลือเกินเล่นแบบนี้
นี้เนี่ยอ่องด้าดาวก็คือศีลเสมอ
ใช่ ดีค่ะ ดี อ่า นะฮะ
ได้ยินว่าชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่า
ใช่ค่ะชอบเด็กเลยค่ะต้องเด็กกว่าเราเท่านั้น
สองคนนี้คือเพื่อนคุณที่จะมีหน้าที่ช่วยสแกนนะครับผม

วันนี้ผมพาน้องมาสี่คนให้คุณ
รับประกันได้ว่าเปรียบเสมือนหนมกรุบกรุบกระดูกอ่อน
ตะกร้อเดาะเก่งไหมฮะ

เมื่อก่อนผมอาจจะติดเกม

แต่ถ้าโดนผมอ้อนคุณจะรักครับ

ไม่ชอบเวลาเป็นผู้ชายพูดอะไรแบบนี้เลย
อะมันดูท้าทายเราเกินไปน้องดาว อ่าไว้คนนี้
ที่ขอบตาลึกเพราะนอนดึกแต่ที่ใจเต้นตึกๆเพราะคิดถึงคุณนะฮะ

เมษาราศีมีน
สัมมโนเลิกเกี่ยวข้องกับพระ
มีความอ่อนโยนมีความอ่อนไหวมีจิตใจที่โอบอ้อมอารี
ตัวเขาเองต้องพัดภาคอะไรมาแต่เยาว์วัย

แต่อีกสัญญาณหนึ่งเขาดีคือเขาเป็นคนฉลาด

ขอบอก ตั้งแต่เปิดแอร์ จนปิดแอร์แล้วยังไม่หยุดเลย ครับ

พอใจ พึงพอใจมาก
เส้นจิตใจเขาดีเขาเส้นมีเส้นพระรหัส

มีอำนาจหมายถึงว่าเวลาเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเขาสามารถคุมคนได้
ครับ และเซนเสาเขานี่เขาเป็นนักวางแผนที่ดี

ก็ต้องเจอสาวๆที่พงที่ผับมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือพี่ทอมมี่เคยไปจีบสาวก่อนไหมหรือมีผู้หญิงมาจีบเราไหม
แล้วแบบเราไปกับเขาต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คำถามแรกก่อนแล้วกันเนาะว่าเคยไปจีบใครไหม
บอกตรงว่ามันเยอะจนไม่อยากจีบไม่อยากยุ่ง
ส่วนอันที่สองคือไปต่อใครไหมใช่ไหมครับ
คือทำงานก็เหนื่อยแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วไหนจะต้องตื่น

ส่วนใหญ่เวลาเขาโบกรถเสร็จแล้วคุณฮิปปี้ให้ติปไหมคะ ให้เท่าไหร่

ร้อยครับ ห้าสิบร้อยก็เป็นร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่ห้าสิบหรือร้อยอันนี้คุณชอบบวกตลอดเลย เว้นเว้น
ไม่เว้นวรรค ไม่เอาห้าสิบร้อยก็ คือ ร้อยห้าสิบ อ่า ห้า สิบถึงหนึ่งร้อย
ด้า แล้วการที่ฉันให้ ห้า บาท สิบ บาทก็ดูแพ้เขาเลยนะ ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนนิสัยรวย รวย

จริงอย่างที่พี่ติ๊กเขาพูดไปเรื่องเนินอังคาร
อ๋อ อันนี้ก็ ต้องลองพิสูจน์ดูครับ
ไม่ได้ต้องยอมรับมาเลยว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็
มันก็จะจริงบ้างไม่จริงบ้างครับ
มันก็แบบว่าแบบอยู่ที่ผู้หญิงด้วยครับ

เห็นไหมลุยเลยครับ ดาวเรา
ถ้าเกิดว่านนท์อะชอบเล่นเกมใช่ไหมเติมเกมเยอะ
ถ้าวันหนึ่งแบบเราทะเลาะกันเรื่องแบบว่านนท์เติมเกม
ขนาดเนี้ยนนท์จะแบบว่าพูดกับดาวยังไง
ที่ผมผ่านมาก็คือเล่นเกมเพราะไม่มีใครครับ